ติดตามไทยรัฐนิวโชว์กันต่อนะครับท่านผู้ชมครับเราอยู่
ด้วยกันถึงสี่ทุ่มกว่านะฮะไล่เรื่องคดีน้องชมพู่
กันก่อนนะครับวันนี้นะยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าวันแล้วนับ
ตั้งแต่วันที่น้องหายตัวไปตั้งแต่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับ
ที่บ้านที่บ้านกกอกที่มุกดาหารนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ทั้งในพื้นที่หรือว่าชุดสืบสวนของนครบานของกองปราบ
ความจริงแล้วเจ้าหน้าที่ก็ได้ไปเยอะพอสมควร ใช่ค่ะ
คือเจ้าหน้าที่บอกว่าทุกอย่างที่พบเอาไว้ตามเส้นทางจาก
จุดของบ้านน้องชมพู่ไปถึงจุดที่พบศพน้องชมพู่เก็บ
ไปหมดทุกอย่างเลยนะคะ ถูกต้องตอนนี้มีเรื่องของเงื่อนเวลาสำคัญอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
และเราได้หลักฐานมาชิ้นหนึ่งนะฮะที่เจ้าหน้าที่เอาไปตรวจสอบแล้ว
เอาไปตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วตอนนี้ส่งคืนมาให้แม่น้องชมพู่
แม่น้องชมพู่ก็ให้เราดูตรงนี้คือยี่สิบเก้านาทีสามสิบนาที
ในช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไปเดี๋ยวท่านดูท่านดูตรงนี้ก่อน
แล้วเดี๋ยวเราค่อยไล่ให้อีกทีหนึ่งนี่คือข้อมูลที่มันบันทึกเอาไว้ว่า
ในช่วงเวลานั้นที่น้องชมพู่อยู่กับพี่สาวคือน้องสดิ้งเนี่ย
พฤษภาคมเนี่ยนี่เป็นข้อมูลจากโน้ตบุ๊ก
ใช่ค่ะ อ่าเวลาคุณพ่อคุณแม่ไปทำงานแล้วชมพู่อยู่กับพี่สาวที่บ้านเนี่ย
แม่ก็จะเปิดโน้ตบุ๊กเปิดยูทูปให้ชมพู่ดู
ใช่ค่ะ ตรงเนี้ยมันมีช่วงเวลาที่น้องสดิ้งเขาเปิดยูทูปคลิปแรก
เขาพิมพ์ให้น้องอะนะเพราะว่าน้องสามขวบยังพิมพ์อะไรไม่เป็น
พิมพ์ไดโนเสาร์เนี่ยแล้วน้องชมพู่ก็ดูไปเรื่อยเนี่ยตั้งแต่เจ็ดโมงสี่สิบแปดนาที
แล้วทีนี้พอยูทูปพอเราดูคลิปนึงมันก็จะมีคลิปอื่นมาให้ดูเรื่อยใช่ไหมฮะ
น้องชมพู่เขาก็คลิกดูไปเรื่อยคลิกดูไปเรื่อยจนไปสิ้นสุดอยู่ที่เวลาหนึ่ง
ก็คือประมาณช่วงนี้เก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที
แต่น้องสดิ้งในช่วงเวลานั้นที่อยู่กับน้องชมพู่สองคนเนี่ยสองพี่น้องเนี่ย
อยู่ตรงบ้านของน้าใกล้บ้านของคุณพ่อคุณแม่นี่แหละ
มันมีช่วงเวลาที่หายไปตรงนี้ประมาณสี่สิบนาทีประมาณยี่สิบเก้านาที

เนี่ยเดี๋ยวเราไล่ให้นะครับเพราะตำรวจกำลังดูอยู่ว่าไอ้ช่วงเวลาตรงนี้เนี่ย ตกลงแล้ว
ใครเข้ามาที่ตรงจุดที่น้องชมพู่เขาอยู่บ้าง
ใช่ค่ะดังนั้นช่วงเวลาดังกล่าวตำรวจเขาก็เลยไปไล่สอบถามทุกคนในหมู่บ้านไงค่ะ

ช่วงเวลาตรงนี้ยี่สิบเก้านาทีสามสิบนาทีตรงนี้ใครอยู่ตรงไหนบ้าง
หมายความว่าช่วงเวลาตรงนี้คือช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายตัว
ถูกต้องอันนี้คือคลิปสุดท้ายที่น้องชมพู่เขาดูค้างเอาไว้แล้วหายไปเลย

เนี่ยฮะ ตำรวจเนี่ย ให้ผู้ใหญ่บ้านบอกให้ชาวบ้านกกอกที่ไปช่วยตามหาน้องชมพู่วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
วันที่รู้จากน้องสดิ้งว่าเอาน้องสาวหายไปเนี่ยให้มาลงทะเบียนตั้งแต่เมื่อสองวันก่อน

ลงทะเบียนเอาไว้๑๑๑คนเมื่อวานก็มาลงทะเบียนเพิ่มอีกหกคนเป็นหนึ่งร้อยสิบเจ็ดคน
แล้วเมื่อวานก็พาไปชุดหนึ่งแล้วขึ้นภูเหล็กไฟแยกย้ายไปจำลองเหตุการณ์ว่าใครอยู่ตรงไหนเจอใครอะไรยังไงบ้าง
วันนี้วันที่สองนะฮะที่เจ้าหน้าที่นะครับให้ชาวบ้านในบ้านกกอกเนี่ยที่ลงทะเบียนว่าผมก็มาช่วยตามหา
ฉันก็มาช่วยตามหาในวันนั้นเนี่ยขึ้นไปบนภูเหล็กไฟใครไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
เดี๋ยวไปดูนะครับวันนี้วันที่สองนะครับทุกผู้ชมครับวันนี้เจ้าหน้าที่เน้นกลุ่มของผู้หญิง ที่ออกเดินตามหาน้องชมพู่กันในวันนั้นนะ
ก็หลายจุดที่เขาไปกันบางจุดก็บอกว่าไปตามหาที่ไร่มันที่ป่าสวนยางพาราทางทิศฝั่งตะวันออกของบ้านน้องชมพู่
การออกตามหาเนี่ยนะครับเขาบอกว่าวันนั้นเขาก็ไปกันตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วก็ลักษณะคือเดินเท้าหน้ากระดานตามหาแล้วช่วยกันตะโกนเรียกน้องชมพู่เป็นระยะ
น้องชมพู่อยู่ไหนน้องชมพู่อยู่ไหนอะไรแบบนี้นะฮะเขาตะโกนเรียกกันเนี่ยเจ้าหน้าที่ให้จำลองแบบนี้หมดเลย
ทั้งจุดที่มีวัยรุ่น ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านบ้านน้องชมพู่ในช่วงที่หายตัวไปนะ รวมถึงเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานนะครับ ยังได้เอาอุปกรณ์มาเก็บหลักฐานเพิ่มเติมด้วยแล้วก็มาตรวจ ดี เอ็น เอ บุคคลบางกลุ่มด้วย ทั้งผู้ชายผู้หญิง ก็มีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยที่เจ้าหน้าที่นำไปตรวจสอบไปสอบถามเพิ่มเติมด้วยเหมือนกับ
ตรวจหลักฐานอะไรบางอย่างด้วย นี่ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปสังเกตมาการจำลองเหตุการณ์ในวันนี้ วันนี้วันที่สองแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีนะครับ
ตลอดทั้งวันเนี่ยทุกคนก็มากันนะตามคำที่ เจ้าหน้าที่เขานัดหมายเอาไว้นะครับ
ก็อยากให้จับคนร้ายให้ได้เร็วนะครับอยากเห็นหน้าคนร้ายว่าเป็นใคร
คือชาวบ้านหลายคนบอกกับทีมข่าวของเรานะคุณเขียนมาสอน
บอกคนร้ายคนนี้มันเก่งจริง มันเก่งมากเลยโอ้โหมันสามารถปกปิดร่องรอยมาได้จะสามสิบวันแล้วเนี่ย
นะเพราะฉะนั้นก็เลยอยากให้ได้ตัวเร็วนะครับ
พ่อแม่น้องชมพู่ก็ทุกข์ใจชาวบ้านเขาบอกเขาก็รู้
ชาวบ้านเองก็เดือดร้อนอยู่กันอย่างหวาดระแวง
แล้วก็สงสัยว่าคือใครคนที่ทำร้ายน้องชมพู่
วันนี้เจ้าหน้าที่ไม่ได้นำตัวนายชัยพลหรือว่าลุงพลลุงเขยของน้องชมพู่ไปจำลองเหตุการณ์นะฮะ
เมื่อวานทีแรกก็ไม่ได้มีข่าวว่าจะไปก็ไม่ได้ไป
เขยน้องชมพู่ที่ตอนนี้ก็ตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยนะครับ
เมื่อวานเนี่ย ลุงพลเนี่ยมารอเลยนะ มารออยู่ที่แถวแถวตีนเขาแถวหมู่บ้านเลย
นึกว่าตำรวจจะเรียกไปจำลองเหตุการณ์ด้วยตำรวจก็ไม่ได้เรียกไป
นี่ฮะวันนี้ก็ไม่ได้ไปนะครับ
ความคืบหน้าทางคดีตอนนี้มีรายงานว่าตำรวจกำลังหาหลักฐานอย่างเข้มข้นนะครับ
อันนี้เป็นภาพเมื่อวาน ลุงพลเนี่ยลุงเขยน้องชมพู่เนี่ย
ตอนที่รู้ว่าเจ้าหน้าที่เขาพาชาวบ้านที่ลงทะเบียนขึ้นไป
จำลองเหตุการณ์เอ๊ะทำไมไม่เรียกเรา
ก็มาเดินดูอยู่แถวเนี้ย นักข่าวไปถามว่าอ้าวลุงยังไงอะ ค่ะ
ดูอะไรลุงบอกผมก็อยากมาดูว่าเขาไปจำลองเหตุการณ์กันยังไง
อยากจะดูซิว่าเวลาที่ตำรวจเนี่ย เรียกผมไปสอบปากคำให้สาบานก่อนทุกครั้ง
ว่าจะพูดจริงนะ แล้วเรียกชาวบ้านมาจำลองเหตุการณ์เนี่ย
ก็อยากรู้เหมือนกันว่าชาวบ้านเนี่ยตำรวจเขาให้สาบานก่อนหรือเปล่า
เพราะเมื่อวานขึ้นไปเนี่ยนะคุณเขียนมาสอน ชุดสืบสวนที่พาชาวบ้าน
แต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มสำคัญที่ต้องการดูว่า
เห็นอะไรใครบ้างเนี่ยถึงขั้นถามว่าเจอใครตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
เอาไอแพทมาเปิดรูปให้กับชาวบ้านดูอะแล้วให้ชาวบ้านชี้ว่าเจอคนนี้ไหม
เจอคนนี้ไหมเจอคนนี้ไหมซึ่งเราไม่รู้ว่าในไอแพทนั้นเนี่ย
ตำรวจเอาให้ชาวบ้านดูเนี่ยเป็นหน้าใคร
ก็นี่ไงคะก็อย่างที่ชาวบ้านบอกว่าคนร้ายเก่ง
ไม่อยากจะให้มองแบบนั้นนะคะคนร้ายไม่เก่งไปกว่าตำรวจแน่นอนค่ะ
ตำรวจได้ตัวคนร้ายแน่แต่รอหลักฐานที่มันชัดเจน
ประเด็นของลุงพลเนี่ยค่ะคือลุงพลเนี่ยไปอยู่ในช่วงจังหวะสำคัญทุกครั้ง
ของคดีการหายตัวไปของน้องชมพู่ดังนั้นไม่น่าแปลกใจที่ลุงพลจะตกเป็นผู้ต้องสงสัย
คือลุงพลถูกเรียกไปสอบปากคำหลายรอบถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่จะยังไม่นำตัวลุงพลไป
ชี้จุดว่าวันที่พบศพน้องชมพู่ลุงพลอยู่ที่ไหนแต่ลุงพลชี้จุดนะคะวันที่น้องชมพู่หายไป
อันนี้ไปชี้มาแล้วว่าวันนั้นน่ะลุงพลอยู่ไหนแต่คำถามคือวันที่พบศพน้องชมพู่อะค่ะ
พฤษภาคมลุงพลได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ในลักษณะที่ว่าได้มีการเตรียม
ยาชุดปฐมพยาบาลคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่เตรียมกระเป๋าสะพายใส่สิ่งของอะไรเอาไว้ให้น้องชมพู่
คำถามก็คือทำไมต้องเตรียมคนถามเยอะว่าทำไมต้องเตรียมทำไมต้องเตรียมของแบบนี้ก่อน
ติก็ไปถามลุงพลนะคะลุงพลตอบว่ายังไงลองฟังดู
กระเป๋าของน้องชมพู่ที่เคยสะพายไปโรงเรียน
ก็มีผ้าน่าจะมีผ้าเช็ดตัวหนึ่งผืนกางเกงแล้วก็เสื้อ
เหมือนกับพ่อแม่เขาห่วงว่าน้องไม่อยู่หลายวันอาจจะอาจจะอะไรสักอย่างเนี่ยเนอะ
นุ่มไปให้ลูกค่อยหน่อยเด้ออะไรประมาณนี้นะเพราะน้องก็ติดผ้านุ่ม
เสื้อผ้าเนี่ย ก็ไม่รู้นะว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นถึงเตรียมไปถึงขนาดนั้นนะนะ
อันนี้ต้องถามความรู้สึกพ่อเขา ซึ่งเขาสั่งเรามาแล้วก็รับมา
เพราะความห่วงของพ่อแม่เขามีอยู่แล้วไงทำอะไรเพื่อลูกเขาก็ต้องทำอยู่แล้ว
คือลุงพลเป็นคนแรกแรกที่ไปเจอศพน้องชมพู่และลุงพลก็เตรียมสิ่งของเหล่านี้เอาไว้ก่อนที่จะไปเจอศพ
นี่แหละค่ะคือคำถามว่าทำไมต้องเตรียม ก็เมื่อสักครู่นี้ลุงพลตอบไปแล้ว
พ่อแม่ของน้องชมพู่เป็นคนเตรียมเอาไว้ให้เพราะยังเชื่อว่าน้องชมพู่มีชีวิตไงคะ
คิดว่าไปเจอน้องชมพู่จะได้ใช้ ยาชุดปฐมพยาบาลเสือกางเกงอะไรใส่กระเป๋าไปให้หมด
ทีมข่าวไปคุยกับแม่ของน้องชมพู่นะคะแม่บอกว่าจริงแล้วกระเป๋าที่เตรียมเอาไว้
ตั้งแต่สิบสองพฤษภาคมก่อนวันที่พบศพน้องชมพู่เพราะคิดว่าลูกยังไม่ตาย
ถ้าเจอลูกกระเป๋านี้จะเป็นประโยชน์ก็เลยฝากให้ทีมที่ไปค้นหาฝากกระเป๋าไปเลย
ในกระเป๋าเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวลองดูนะคะคุณแม่บอกว่าเตรียมน้ำเปล่า
มเปรี้ยวที่น้องชมพู่ชอบมีลิ้นจี่มีเสื้อมีกางเกงมีผ้าห่ม
อันนี้เตรียมเอาไว้ล่วงหน้าเพราะคิดในใจว่าลูกยังมีชีวิตอยู่แน่
ถ้าเจอจะได้ใช้สิ่งของเหล่านี้ทันที
พฤษภาคมห้าโมงเย็นมีคุณยายไปเก็บเห็ดเก็บผักหวาน
บนภูบอกว่าเจอรองเท้าน้องชมพู่ก็รีบวิ่งลงมาบอกคนข้างล่าง
แม่บอกว่าดีใจนะคะแล้วลุงพลเนี่ยกำลังจะเดินขึ้นไปพอดี
เอากระเป๋าเนี้ยฝากลุงพลให้ถือขึ้นไปด้วยครับ
นี่ค่ะแต่แม่บอกว่าลิ้นจี่เอาออกมาจากกระเป๋า
เพราะใส่กระเป๋าไปตั้งแต่สิบสองพฤษภาคม
มีคนบอกเจอรองเท้าสิบสี่พฤษภาคมคือสองวันแล้ว
กลัวว่าลิ้นจี่จะเน่าเลยเอาลิ้นจี่ออกมา
แต่สิ่งที่เหลืออยู่ก็มีพวกเสื้อผ้ามีน้ำมีนม
เพราะตั้งใจว่าลูกหายไปหลายวันเจอลูกจะได้เปลี่ยนเสื้อผ้า
กลัวลูกจะหิวน้ำได้ดื่มน้ำ
แล้วนมเปรี้ยวคือของชอบของลูกเลยฝากลุงพลไปแบบนี้
แม่ก็ยืนยันตรงกันกับลุงพลว่าเป็นสิ่งของที่พ่อแม่เตรียมเอาไว้
คือลิ้นจี่ก็เหมือนกับเป็นผลไม้ที่มีอยู่ในบ้าน
ตอนนั้นคือเจออะไรก็เก็บใส่กระเป๋าเป้เตรียมไว้ให้ลูกก่อน
เมื่อวันที่เจอพบเอ่อพบศพน้องชมพู่สิบสี่พฤษภาคมเนี่ยนะคะ ครับ
เรามีข้อมูลอย่างหนึ่งที่สำคัญแต่อาจจะไม่ได้พูดถึงมากนัก

คือเรื่องนี้ค่ะทางพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเคยบอกเอาไว้
ตอนที่ลงพื้นที่ไปติดตามคดีนี้
ครั้งที่สองก็คือเมื่อหนึ่งมิถุนายน

พูดว่าคือชุดสืบสวนชุดแรกมีการเก็บหลักฐานชิ้นนี้เอาไว้
นั่นก็คือเส้นผมซึ่งอันนี้สำคัญมากแต่ไม่ได้พูดบ่อย

ผมมองว่าเขาทำได้ดีพอสมควร
เพราะอย่างที่เราเห็นว่าเขาสามารถจะเก็บเส้นผมไปได้ด้วย
อันนั้นก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควร
แต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าที่เกิดเหตุมันมีที่เดียว
อาจจะมีที่อื่นที่เราก็ต้องหา
แล้ววันนี้นะคะเราได้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเส้นผมค่ะ
ได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาแบบนี้นะคะว่า
เป็นเส้นผมที่อยู่ใกล้ใกล้กับศพน้องชมพู่
เจออยู่สี่จุดด้วยกันรอบศพแบบนี้เลยค่ะ
ผลการตรวจสอบอย่างไม่เป็นทางการยืนยันแล้วว่า
ไม่ใช่เส้นผมของน้องชมพู่
ทีนี้จะเป็นเส้นผมของใคร
มีรายงานว่าผลตรวจดีเอ็นเอเรื่องของเส้นผม
จะออกมาวันพรุ่งนี้นะคะ
ถ้าไม่ติดขัดอะไรไม่เลื่อนวันออกไปโอ้โหมันจะชัด
เส้นผมใครล่ะไปอยู่รอบศพน้องอะ
ถ้าไม่ใช่เส้นผมน้องมันก็ต้องเป็นคนร้าย
นี่นะคะเส้นผมนี้เจ้าหน้าที่ตรวจพบ
จัดเก็บไปตั้งแต่วันแรกที่พบศพน้องชมพู่แล้วค่ะคุณผู้ชม

แต่ว่าใช้เวลาในการตรวจค่อนข้างนาน
คือเจ้าหน้าที่บอกว่าการตรวจดีเอนเอเรื่องของเส้นผม
ถูกต้องเพราะนี่คือหลักฐานที่สำคัญมากนะคะ เชื่อว่าจะเป็นหลักฐานที่มัดตัวคนร้ายได้เลยอะค่ะ สำหรับหลักฐานนี้ อืม ครับ อืมคือเดี๋ยวจะหาว่าเจ้าหน้าที่ชุดแรกเก็บหลักฐานไม่ละเอียด
ความจริงเก็บไปแล้วใช่แต่รอผลดีเอ็นเออยู่
ทีนี้ถ้าตามที่เจ้าหน้าที่บอกยังไงไม่ใช่ของน้องชมพู่แน่
ผมตรงเนี้ยที่เก็บไปเนี่ยผลออกมาเป็นของใครก็ต้องมาชี้แจงกันแล้ว ใช่ค่ะ
คุณไปตกหล่นเอาไว้ไว้แบบไหนอะไรยังไง
หรือว่าก็ตกหล่นในวันนั้นนั่นแหละวันที่ไปหาเจอศพหรืออะไรยังไงใช่ไหม
ทุกผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวของเรานะครับ
ซึ่งเราก็ปักหลักติดตามคดีของน้องชมพู่
วันนี้เราไปวัดถ้ำภูผาแอกนะครับ
ซึ่งได้ขึ้นภูเหล็กไฟไปช่วยหาน้องชมพู่ด้วยนะฮะ
แต่ไปเมื่อช่วงค่ำสิบสามพฤษภาคม
แล้วลงมาตอนสามทุ่มวันเดียวกัน

นี่ฮะสามเณรสัตยาปู่ไฟล์นะครับ
โดยสมเนรสัตยาเนี่ยบอกว่าค่ำสิบสามพฤษภาคมวันนั้นยังไม่เจอศพน้องชมพู่นะ

บอกว่าได้ลงไปฝั่งบ่อน้ำที่ตำรวจสูบน้ำออกเมื่อวันก่อนถ้าท่านยังจำได้นะฮะ
ถ้าตามข่าวเราอยู่เนี่ยนะครับ ซึ่งตอนนั้นมีการตั้งข้อสังเกตว่า
หลังพบศพน้องชมพู่เนี่ยสมเนรสัตยาเนี่ยมาบวช
ทำไมถึงมาบวชหลังพบศพน้องชมพู่ตอนนั้นยังไม่ได้บวชนะอืม
นะฮะสมเนรสัตยาบอกว่าวันที่มันน่าจะคลาดเคลื่อนหรือเปล่า
เพราะว่าตอนที่ไปหาน้องชมพู่เนี่ยไปหาอยู่สองวันคือสิบเอ็ดกับสิบสองพฤษภาคม
สิบเอ็ดคือวันแรกที่น้องชมพู่หายตัวไป ไปหาตามไร่มันสำปะหลัง
ป่ายางแล้วก็ตีนเขาเพราะคิดว่าเด็กสามขวบคงไปไหนไม่ไกลมากนัก
สิบสองพฤษภาคมก็ไปช่วยหาอีกทีนี้ขึ้นบนภูเหล็กไฟ
ตอนประมาณห้าโมงเย็นแต่ขึ้นไปไม่ถึงอ่างกก
แล้วก็ลงมาประมาณสามทุ่มนะฮะเพราะฉะนั้นที่ว่าขึ้นไปหาตอนค่ำ
นะแล้วลงมาตอนสามทุ่มคือสิบสองพฤษภาคม
ไม่ใช่สิบสามพฤษภาคม ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าโอ้โหแล้วทำไม
วันนั้นท่านขึ้นไปสูงขนาดนั้นอืมแล้วทำไมถึงคิดว่าเอาสิบเอ็ด
คงจะอยู่แถวไม่ไกลแต่สิบสองทำไมท่านถึงคิดว่าเด็กจะขึ้นไปสูงขนาดนั้น
ไปถึงบนเขาบนภูเหล็กไฟ นะฮะ สมเนสัตยาบอกว่า
ก็มีหมอธรรมหมอทรงมาบอกว่าน้องอยู่บนภูเหล็กไฟใกล้บ่อน้ำ
ก็เลยขึ้นไปค้นหา ยอมรับว่าตอนเดินขึ้นไปตอนนั้นก็แอบคิดอยู่ว่า
มาไกลขนาดนี้เนี่ยมันต้องมีคนอุ้มขึ้นมาแน่
เพราะขนาดเราเป็นผู้ใหญ่เราเดินขึ้นมายังเหนื่อยเลย
อีกใจก็คิดว่าเด็กไม่น่าขึ้นมาบนเขาถ้าหายไปแบบนี้
ถูกอุ้มขึ้นรถไปแล้วหรือเปล่าป่านนี้คนร้ายอาจจะเอาไปถึงกรุงเทพแล้วก็ได้
ส่วนที่ตั้งข้อสังเกตว่าอ้าวแล้วพอเจอศพน้องชมพู่มาบวชทำไม
ตอนนี้บวชเนรอยู่นะฮะไม่ได้บวชเป็นพระนะ
ตำรวจก็มาถามแล้วตำรวจเพิ่งมาสอบปากคำเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
แล้วก็ยืนยันไปแล้วว่าไม่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่
เจ้าหน้าที่ไปตามความจริง ซึ่งสามเณรสัตยาบอกว่ามาบวชตั้งแต่วันที่สามสิบพฤษภาคมนะ
เป็นการบวชเสริมบารมี แล้วก็มีปัญหาในครอบครัวก็เลยตั้งใจมาบวชนะ
ตั้งใจว่าจะบวชสิบห้าวันบวชสามสิบพฤษภาคมหลังจากเจอศพน้องชมพู่แล้วตั้งหลายวัน
ตอนวันที่สิบสองขึ้นไปหาสิบเจ็ดนาฬิกา ขึ้นไปถึงยอดเขาก็ ค่ำแล้ว
ก็ หากันก็ไม่ไม่เห็นมีอะไร ก็เดินลงมาก็สามทุ่มถึงบ้าน
ญาติทางน้องชมพู่วานให้ขึ้นไปหาที่ภูเขาเหล็กไฟเลย

ว่าที่ที่หมอดูหมอทรงเขาบอกว่าอยู่ที่ภูเหล็กไฟ
อันนี้ก็ไม่เกี่ยวกันนะไม่เกี่ยวกับน้องชมพู่
ที่เกี่ยวกันก็เกี่ยวกับครอบครัวของผมเองนะครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งผมก็คิดนานแล้วว่าอยากจะมาบวช สักครั้งหนึ่งเป็นอย่างนี้
แต่ว่ารู้จักน้องชมพู่รู้จักพ่อแม่ของเขารู้จักเพราะว่าบ้านเดียวกันอยู่แล้ว
ท่านก็จะรู้จักกับลุงพลอะไรต่าง
ก็รู้จักกันเป็นธรรมดานะ
เนี่ยฮะคุณวิมลวันธรรมพักดีได้ข้อมูลมา
คือคนในหมู่บ้านเยอะที่ไปช่วยหาหลายคนเนี่ยอ่า
เพราะเอิญเราได้ข้อมูลว่าเอ้ามีคนหนึ่งที่ตำรวจเข้ามาสอบ
แล้วมาบวชบวชเป็นสมเนรอยู่
ซึ่งคนนั้นก็ช่วยหาด้วยตอนที่ชมพู่หายตัวแล้วก็ขึ้นบนภูเหล็กไฟ
เราก็เลยเอามาถามเนี่ยสมเนรสัตยาเขาก็ชี้แจงว่าอย่างนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ทีนี้เมื่อกี้สมเนรสัตยาเอ่ยชื่อถึงลุงคล้าย
เราก็เลยอะ ไปคุยกับลุงคล้ายหน่อยลุงคล้ายเป็นชาวบ้านคนหนึ่งในหมู่บ้านกกอกนะฮะ
ลุงคล้ายเนี่ยลุงพลก็บอกนะลุงเขยของน้องชมพู่เนี่ย
บอกว่าวันที่สิบสามพฤษภาคมตอนบ่ายสองบ่ายสามเนี่ย
ลุงพลขึ้นบนภูเหล็กไฟไปหาน้องชมพู่กับลุงคล้าย
แล้วก็ชาวบ้านอีกหนึ่งคนรวมสามคนนี่ติก็เลยไปเลย
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขนะก็เลยไปถามเลย
คล้ายบอกว่าที่ลุงพลบอกว่าขึ้นไปกันสามคนสิบสามพฤษภาคม
จริงแล้วมันเป็นอย่างนี้ตัวลุงคล้ายนะตัวลุงพลลุงเขยน้องชมพู่แล้วก็ชาวบ้านอีกคนนึง
ขึ้นไปหาน้องชมพู่เนี่ยคือสิบสองพฤษภาคมนะไม่ใช่สิบสามพฤษภาคม
แล้วตอนขึ้นไปเนี่ยขึ้นประมาณหกโมงเย็นไม่ใช่บ่ายสองบ่ายสาม
ที่ไปตอนค่ำเนี่ยตอนใกล้ใกล้ค่ำเนี่ยเพราะว่า
หมอธรรมเขาบอกตอนนั้นบอกว่าน้องชมพู่อยู่ที่อ่างกก
บริเวณยอดภูเหล็กไฟก็เลยขึ้นไปรีบขึ้นไปก่อนเลย
เพราะหมอธรรมบอกไปกันสามคนเพราะชาวบ้านคนอื่นเนี่ย
เขาหากันทั้งวันเขาก็พักการค้นหากันแล้ว
ก็เลยขึ้นไปตอนหกโมงเย็นแล้วมันเริ่มค่ำแล้วด้วย
ตอนที่ขึ้นไปก็มีอุปกรณ์นะพวกตะเกียงมีแบตเตอรี่มีน้ำ
ลักษณะการเดินก็สลับกันเดินนำหน้านำหน้าคุมหลังอยู่ตรงกลาง
ไปกันสามคนแล้วแต่ว่าตรงไหนสามารถลัดเลาะไปถึงไหนได้บ้าง
ลุงคล้ายบอกว่าเมื่อยี่สิบปีก่อนเนี่ยเคยเป็นพรานป่า
แต่ไม่เคยเดินขึ้นไปบนภูเขาลูกนี้เลยนะครับที่ภูเหล็กไฟ
คืนนั้นนะครับสิบสองพฤษภาคมที่ไปหาไม่เจอสิ่งผิดปกติเลย
ไปตั้งแต่หกโมงเย็นแล้วก็กลับลงมาเนี่ยประมาณสองทุ่ม
ขึ้นไปด่วนนะเพราะว่าจำเป็นเพราะว่า พยายามหาน้องชมพู่ให้เจอ
คิดว่าแม่เท่าเขาคิดแบบนั้นเดี๋ยวพวกผมก็ต้องขึ้นไป
ส่วนมากกับลุงพลนี่แกก็เดินตามหลังผม
แต่ลุงหว่างเป็นคนที่สามบางครั้งก็ลุงหว่างก็บ่อยครั้ง
ที่มาอยู่คนที่สองและลุงพงศ์เป็นคนที่๓
มันก็สับกันอยู่เป็นบางโอกาส
เพราะว่ารัดไปนู่นรัดไปนี่กลางคืนใช่ไหมตรงไหนที่มันขึ้นได้เราก็อ้อมขึ้น
แล้ววันที่สิบสามเราไปไหนครับผม
ผมเหรอผมก็หาอยู่บริเวณบ้านนี่แหละไม่ได้ขึ้นวันนั้นแต่ว่าตามหาตามหาเหมือนเดิม
ก็จะเป็นหนึ่งในผู้ที่เขาสามารถยืนยันได้ว่า
เขาก็ไปหาน้องชมพู่กับลุงพลลุงเขยของน้องชมพู่
ในช่วงเวลาที่ยังหาน้องชมพู่กันไม่เจอนะครับ
ซึ่งตรงนี้ก็เชื่อว่าตำรวจก็คงจะไล่สอบไปหลายคนแล้วแหละ
ลุงคล้ายบอกว่าหลังจากพบศพน้องชมพู่แล้วเนี่ย
ยังได้ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟอีกห้าครั้งนะ
แต่อันนี้คือสื่อที่มาติดตามทำข่าวเนี่ย
รู้ว่าเคยเป็นอดีตพรานป่าชำนาญพื้นที่แถวนั้น

ตรงไหนเป็นแบบไหนอะไรยังไงบ้าง ค่ะ

ที่คุณภาคภูมิพูดไว้ตั้งแต่เริ่มต้นรายการ
ก็คือหลักฐานที่ทีมข่าวได้มาจากเจ้าหน้าที่
สามารถตีวงแคบลงมา
คาดการณ์ได้ว่าช่วงเวลาที่คนร้ายใช้ก่อเหตุคือช่วงเวลาไหน
คาดว่าช่วงเวลาที่คนร้ายก่อเหตุคือเวลา
นาฬิกาสิบเอ็ดนาทีถึงเก้านาฬิกาสี่สิบนาที
ช่วงยี่สิบเก้านาทีนี้ค่ะ
ทำไมถึงคาดการณ์แบบนั้นเดี๋ยวลองมาไล่เรียงกันดูนะคะ
ของน้องสดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่ค่ะ
มันก็เลยทำให้เห็นช่วงเวลาที่เป็นรอยต่อตรงนี้
และคาดว่าเป็นช่วงเวลาที่คนร้ายก่อเหตุ

คือปกติแล้วใช้โน้ตบุ๊กของคุณแม่ ครอบครัวก็เปิดให้น้องดูอยู่แล้ว
พฤษภาคมช่วงเวลาที่น้องชมพู่เปิดดูคลิปในยูทูปคือเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที
ช่องว่างยี่สิบเก้านาทีตรงนี้สำคัญค่ะครับก็เลยคาดว่าช่วงเวลาตั้งแต่เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีเป็นต้นไป
เป็นช่วงเวลาที่น้องสดิ้งเพิ่งรู้ว่าน้องชมพู่หายไปแล้วก็เริ่มออกตามหาน้องชมพู่ตามบ้านญาติ
ดังนั้นช่วงเวลาช่องว่างตรงนี้ค่ะยี่สิบเก้านาทีหรือมากกว่านั้นอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คนร้ายลงมือ
ตำรวจก็เลยต้องตรวจสอบให้ได้ว่าช่วงเวลาที่ว่านี้ค่ะ คนในพื้นที่ใครทำอะไรอยู่ที่ไหนยังไงบ้าง
จะได้เชื่อมโยงไปถึงคนร้ายถ้าตีกรอบได้แคบลงมาแบบนี้ก็จะถือว่าการทำงานก็จะง่ายมากขึ้นช่วงเวลาตรงนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ข้อมูลมาว่าระหว่างที่น้องชมพู่เปิดดูการ์ตูนใน ยูทูบ จากโน้ตบุ๊กอะค่ะ
น้องก็นั่งอยู่ที่แคร่หน้าบ้านคือระบุเวลาชัดเจนเลยนะคะคุณผู้ชมก็คือน้องชมพู่เริ่มเปิดใช้ ทางโน้ตบุ๊ก
การ์ตูนทั้งเพลงการ์ตูนสำหรับเด็กอีกเก้าคลิปจนเวลา
คือตรงเนี้ยท่านผู้ชมอาจจะอ้าวเด็กสามขวบพิมพ์ได้แล้วเหรอ
ไดโนเสาร์อะไรพวกเนี้ยพี่สาวก็จะพิมพ์ให้
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามีคำตอบเราไปคุยกับพี่สาวมาด้วยน้อง
ดิ้งนะคะเขาให้ข้อมูลมาเดี๋ยวดูภาพรวมไทม์ไลน์แบบนี้ก่อน
นี่นะคะเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีค่ะน้องชมพู่เปิดการ์ตูนคลิปสุดท้าย
ความยาวประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบสามนาทีห้าสิบเจ็ดวินาที
คาดว่าน้องชมพู่ดูคลิปนี้ไม่จบ อืม คาดว่าถูกคนร้ายลงมือก่อเหตุช่วงเวลาเนี้ย
ระหว่างดูเพลงนี้ด้วยซ้ำอะค่ะยังดูไม่จบ นี่นะคะ ครับ
ซึ่งก็เดี๋ยวลองฟังเพลงเราให้มีเพลงฟังแบบจะได้นึกภาพออกนะ
ที่เป็นเพลงแห่งความสุขเฉลิมฉลองอะไรแบบนี้ค่ะ
เด็กเขาก็จะดูแต่กลายเป็นว่าช่วงเวลาที่แบบฟังเพลงลักษณะแบบนี้
มันกลายเป็นว่าเป็นช่วงเวลาที่คนร้ายมาก่อเหตุ

จริงนะคุณภาคภูมิพอได้ฟังคลิปเพลงนี้นะ
แล้วก็ไปนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้น
ที่มันเกิดขึ้นกับน้องชมพู่เด็กผู้หญิงอายุแค่สามขวบ
น้องเขากำลังมีความสุขเรียนรู้ไปผ่านบทเพลงเพลงภาษาอังกฤษ
ดูอันนี้ดูการ์ตูนอันนี้อยู่อะ แล้วยังดูไม่จบอะ
แล้วคนร้ายคาดว่ามาก่อเหตุช่วงนั้นนะคะ
ความยาวของของเพลงเพลงนี้มันความจริงมันยาว๑ชั่วโมงสิบสามนาทีห้าสิบเจ็ดวินาที

แต่ว่าน้องเนี่ยคลิกดูเอาไว้เนี่ยตอนเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีแล้วมันก็มีรอยต่อ
อย่างที่เราได้เห็นภาพที่คุณเข็มมาสอนบอกใช่ไหม

นาทีว่าตรงนี้ความจริงน้องใช้โน้ตบุ๊กนะฮะโน้ตบุ๊กของคุณแม่
ที่ว่าตำรวจเขาเอาไปตรวจสอบข้อมูลแล้วเราก็ได้ข้อมูลมาเนี่ย
ตำรวจตรวจสอบข้อมูลหลายรอบแล้วแล้วก็ให้คุณแม่คืนมาแล้ว
คุณแม่ก็ให้เราแล้วก็ดูว่าเนี่ยมันมีเรื่องของการบันทึก
ดูคลิปต่างของลูกสาวที่เขาจะคลิกดูไปเรื่อย
ตรงเนี้ยดูดูอยู่เนี่ยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับชมพู่เนี่ยแหละใช่ไหม
อย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปน้องชมพู่เริ่มใช้งานผ่าน
โน้ตบุ๊กเพื่อเข้ายูทูปเจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาที
นาฬิกาสิบเอ็ดนาทีน้องชมพู่เปิดคลิปเมื่อสักครู่นี้ที่ให้ฟัง
แต่คลิปยาว๑ชั่วโมงสิบสามนาทีห้าสิบเจ็ดวินาที
น้องดูไม่ทันจบคาดว่าคนร้ายก่อเหตุในช่วงเวลาดังกล่าว
เราก็เลยไปถามคุณแม่ของน้องชมพู่นะคะ
เพื่อเทียบเคียงลำดับเหตุการณ์และช่วงเวลาที่เกิดขึ้นในวันที่น้องหายตัวไป
แม่น้องชมพู่บอกว่าสิบเอ็ดพฤษภาคมเจ็ดโมงเช้า
ก่อนที่พ่อกับแม่จะออกจากบ้านตั้งวงกินข้าวเช้ากับลูกทั้งสองคน
ตอนนั้นน้องชมพู่ยังไม่ได้ดูการ์ตูน
แต่พี่สาวก็คือน้องสดิ้งเตรียมโน้ตบุ๊กออกมาวางเอาไว้ที่แคร่หน้าบ้าน

ครับ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีกินข้าวเสร็จแม่กับพ่อออกจากบ้านไป

แม่บอกว่าช่วงเวลาหลังจากนี้นี่แหละ
สดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่น่าจะเริ่มเปิดการ์ตูนให้น้องชมพู่ดู
อดคล้องกับหลักฐานที่ตรวจสอบจากโน้ตบุ๊ก
ก็คือน้องชมพู่เริ่มดูคลิปไดโนเสาร์เจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาที
สดิ้งเป็นคนพิมพ์คำว่าไดโนเสาร์ให้น้องชมพู่ค่ะ
เพราะน้องชมพู่ชอบดูการ์ตูน
ฟังเพลงเกี่ยวกับสัตว์ต่าง
แล้วน้องสดิ้งก็ปล่อยให้น้องชมพู่ดูวีดีโอการ์ตูนต่อไปเรื่อย
ดูคลิปวิดีโอของน้องชมพู่คือน้องอายุแค่สามขวบ

สดิ้งจะเป็นคนพิมพ์ให้ตลอด
น้องจะเลือกดูพอเจอคลิปภาพสวยเหมือนกับจะกดตามภาพ

ใช่พอเห็นภาพอยากดูน้องก็กดกดไปเรื่อยแต่ไม่ได้จะพิมพ์เป็นคำพูด
เพราะน้องยังพิมพ์ไม่ได้พิมพ์ไม่เป็น
สดิ้งจะเตรียมให้น้องตั้งแต่ก่อนกินข้าว
เอามาวางไว้ก่อนแล้วเราก็กินข้าวกัน
พอกินข้าวแล้วแม่ก็ไม่ได้มองว่าน้องจะดูตอนไหน
คือกินข้าวเสร็จสดิ้งก็เก็บจาน
จานแล้วพ่อกับแม่ก็มากินกาแฟกัน

ออกไปปุ๊บเนี่ยก็น่าจะไม่เกินเจ็ดโมงครึ่ง
อยู่ราวนี้แหละค่ะเจ็ดโมงครึ่งเจ็ดโมงสี่สิบคงไม่เกินนี้หรอกค่ะ
ต้องมีช่วงเวลาที่น้องเล่นอยู่คนเดียวสักพักอยู่

โมงสิบเอ็ดนาทีเนี่ยแปลว่าน้องยังไม่ได้หายตัวไปแหละ

ใช่พับแล้วก็บอกว่าขอไปเล่นตรงต้นมะม่วงนะ
สดิ้งก็มองไปเห็นอยู่ว่าน้องเก็บมะม่วงอยู่
แต่ขอเวลาไปเล่นนานไหมแม่แป๊บเดียว อันนี้ก็ไม่รู้นะอันนี้
คือสดิ้งเล่าว่า น้องขอไปเล่นตรงต้นมะม่วงนะ แล้วก็หันไปมองไม่รู้ว่าหันไป
มองตอนไหนกี่นาทีนะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยน้องยังไม่หายเก้าโมงสิบเอ็ดนาที น้องยังไม่หาย เพราะน้องยังดูอยู่ อืมค่ะ ค่ะ
สดิ้งยังได้หันไปมองอยู่ว่าเห็นน้องน่ะเก็บมะม่วงมาใส่หลุม
แต่ไม่รู้ว่าตอนไหนกี่นาทีอะไร
แม่ก็เลยบอกว่าเกือบเดือนแล้วอะค่ะ
ยังจับคนร้ายไม่ได้ก็แอบกลัวเหมือนกัน
กลัวคนร้ายจะลอยนวลแต่แม่เชื่อว่าตำรวจต้องจับคนร้ายได้
เชื่อว่าลูกของแม่จะไม่ตายฟรีนะคะ
มั่นใจว่าคนร้ายเป็นคนใกล้ตัวเป็นคนในหมู่บ้าน
รู้ช่วงเวลาที่พ่อกับแม่ไม่อยู่บ้านก็เลยก่อเหตุได้

ทีนี้ค่ะอย่างที่บอกไปว่าทีมข่าวก็คุยกับน้องสดิ้ง
พี่สาวของน้องชมพู่ด้วยนะคะ
สดิ้งบอกว่าน้องเองเป็นคนเตรียมโน้ตบุ๊ก
และค้นหาคลิปไดโนเสาร์ให้น้องชมพู่เองอืม
ดูไปได้สองคลิปน้องชมพู่ไม่ชอบ
บอกน้องสดิ้งว่าให้หาให้ใหม่
พอน้องชมพู่ได้คลิปที่ชอบได้คลิปที่ถูกใจ
ก็ปล่อยให้น้องนั่งดูการ์ตูนไปเรื่อย
จนเวลาเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีเนี่ยแหละค่ะ
ตามข้อมูลจากโน้ตบุ๊กที่เจ้าหน้าที่มีการตรวจสอบ
ว่าประวัติการค้นหาคลิปมันสิ้นสุดลงช่วงเวลาตรงนั้น
น้องมาบอกว่าจะขอไปเล่นที่ต้นมะม่วงหน้าบ้านน้าตาย

ตอนนั้นน้องสดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่ก็นั่งอยู่ห่าง
รับว่าไม่ได้มองน้องชมพู่อยู่ตลอดเวลา
แต่น้องชมพู่ปิดโน้ตบุ๊กอะคือเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที

สดิ้งบอกนะคะผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง
หันไปมองหาน้องชมพู่ไม่เห็นแล้ว
นี่ไงช่วงเวลาแก๊ปเวลาตรงนี้ช่องว่างตรงนี้
เพราะว่าน้องเขาจะเล่นติ๊กต๊อกอยู่เก้าโมงสี่สิบ ใช่
ครึ่งชั่วโมงนี้ที่ว่าน้องขอไปเล่นกับหมา
ไปเล่นขุดดินไปเล่นที่ต้นมะม่วงตรงเนี้ย
ตรงเนี้ยเกิดอะไรขึ้น ใช่ไง
สดิ้งก็เลยบอกว่าพอหันไปมองหาน้องชมพู่ไม่เจอ
ก็วิ่งไปหาป้าแตนที่บ้านลุงพล
เพื่อไปบอกว่าน้องชมพู่หายครับ
อยู่แค่หน้าบ้านค่ะ ก็อยู่ใกล้ๆน้องเลยค่ะ นั่งตรงแค่เหมือนกัน อืมแล้วเรานั่งอยู่ตรงไหนครับ เก้าโมงสิบเอ็ดนาทีตามประวัติแล้วเนี่ย น้องไปไหนต่อครับ น้องบอกว่าอยากไปเล่นใต้ต้นมะม่วง อยากไปเล่นดินหน้าบ้านน้าต่าย โอ้ อืม
ค่ะก็ พับไว้ อืม

แล้วนานไหมครับหลังจากไปเล่นนานไหม
ก่อนที่น้องจะหายไปเราหาเราหามาหันน้อง

นี่นะคะส่วนรองเท้าสีฟ้าพื้นดำของน้องชมพู่
สิ่งแรกที่มีคนไปเจอค่ะ
แม่ก็เล่าถึงรองเท้าคู่นี้ว่า
คือรองเท้าคู่นี้ขนาดมันใหญ่กว่าเท้าของน้องชมพู่
แต่พอน้องใส่รองเท้าคู่นี้เหมือนกับนิ้วเท้า

จะยื่นเกินออกมาที่ส่วนหน้าของรองเท้า
คือเหมือนใส่แล้วต้องจิกเท้าเอาไว้เพราะรองเท้ามันใหญ่ครับ
รองเท้าไม่น่าจะหลุดจากเท้าสักเท่าไหร่
เพราะนิ้วเท้าของน้องคือเหมือนกับจะเกาะจะจิกรองเท้าเอาไว้ตลอด
ดังนั้นการที่คนร้ายอุ้มน้องชมพู่ออกไปโดยที่รองเท้าไม่หลุดนะคะ
ก็อาจจะเป็นเพราะสาเหตุนี้ก็ได้
หรือคนร้ายอาจจะทำร้ายน้องกลางทางก่อนจะจับน้องใส่กระสอบแล้วพาขึ้นไปวางจุดที่พบศพก็ได้
คือแม่ก็พยายามคาดเดาว่าคนร้ายจะก่อเหตุในลักษณะไหนยังไง
ค่ะใช่คู่นี้แล้วก็อีกคู่นึง ลักษณะการใส่ของรองเท้าน้องเนี่ยคือนิ้วนิ้วเท้าน้องจะไปเกาะข้างหน้า
ค่ะคู่นี้นิ้วเท้าน้องจะไปเกาะข้างหน้า
แต่คู่อื่นคือมันจะที่แม่ซื้อมาคือมันพอดี
แปลว่ามันทำให้น้องใส่รองเท้าหลุดยากขึ้นไหมฮะ
ใช่ คู่นี้คือมันจะมันจะใหญ่กว่ารองเท้าที่แม่ซื้อนิดหน่อย

เท้าน้องจะเสียบเข้าไปจนล้น ด้วยความที่หลวม ล้นตลอด
ถ้าเกิดว่าตอนนี้ตำรวจก็ขมวดปมมาได้แล้วใช่ไหม

ว่าที่ครึ่งชั่วโมงตรงเนี้ยที่พี่สาวบอกว่าน้องขอเดินจากบ้านไปเล่นตรงต้นมะม่วงตรงบ้านนะอยู่ไม่ไกลกันเลยฮะ
ไปขุดดินเล่นไปเล่นกับหมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ครึ่งชั่วโมงตรงนี้ใครมาพาน้องไปนะครับ
ก็ต้องไปดูว่าแต่ละคนเนี่ยอยู่ตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ
อย่างคนที่ถูกพุ่งเป้าเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วก็เป็นคนใกล้ชิดกับครอบครัวเนี่ย
เพราะเขาถูกมองว่าก็อาจจะรู้ความเคลื่อนไหว
ถ้าเกิดว่าต้องการพาน้องชมพู่ไปทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เพราะเขาใกล้ชิดกับครอบครัวและรู้ความเคลื่อนไหว
ก็คือลุงพลลุงเขยนายชัยพลนะนายชัยพลวิพานะครับ
เป็นสามีของป้าของน้องชมพู่นะครับพี่สาวของแม่น้องชมพู่
ภรรยาคือนางสาวสมพรหลาโพหรือว่าป้าแตน
แต่ว่าทั้งลุงพลกับป้าแตนก็ยืนยันมาตลอด
วันนี้ไม่เคยทำอะไรน้องชมพู่เลยช่วยตามหาด้วยซ้ำ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยไปคุยกับป้าแตนนะฮะ
ภรรยาของนายชัยพลวิพานะครับป้าแท้ของน้องชมพู่
ให้ช่วยยืนยันหน่อย เวลาสถานที่ของนายชัยพลลุงพลเนี่ย
วันที่น้องชมพู่หายตัวไปไอ้ช่วงนั้นน่ะ
ตามที่ ข้อมูลของตำรวจที่ได้จากโน้ตบุ๊กที่น้องชมพู่ดูยูทูปอยู่
แล้วก็น้องสดิ้งพี่สาวน้องชมพู่บอกมันมีช่วงเวลาเนี่ยสามสิบนาทีตรงเนี้ย
ที่แบบน้องสาวหายตัวไปเนี่ยไม่รู้ใครเอาไป
แล้วลุงพลอยู่ไหนป้าแตนคนนี้ฮะ ภรรยาของลุงพลป้าแตนบอกว่า
เช้าวันนั้นสิบเอ็ดพฤษภาคม ป้าแตนนัดกับแม่น้องชมพู่ก็คือน้องสาวของตัวเอง
ให้มาเจอกันเพื่อจะไปวัดที่ไร่มันสำปะหลัง
ตอนนั้นเขาก็มีเรื่องของการจะลงทะบงลงทะเบียนวัดที่
แต่ก่อนไปก็ได้ช่วยกันกรีดยางก่อนที่นายชัยพลสามีของเธอ
น้องชมพู่หลานสาวหายตัวไปจากบ้าน
ทีนี้ถ้าไล่เวลาจากที่ป้าแตนบอกนะครับท่านผู้ชมครับ
จะได้เข้าใจกันง่ายนะครับเป็นแบบนี้นะครับ

ลุงพลสามีแล้วก็แม่น้องชมพู่
หลังจากนั้นแปดโมงถึงเก้าโมงช่วงนี้
ได้ไปเจอป้าถ่อนกับลุงเมฆแล้วช่วยกันกรีดยาง
หลังจากนั้นก็ไปรับพระด้วยกัน
ตรงจุดนี้ป้าแตนยืนยันว่าพอกลับมาจากกรีดยางพารามาถึงบ้าน
มาพร้อมกับลุงพลสามีนะครับ
มาถึงราวเก้าโมงครึ่งถึงเก้าโมงสี่สิบ
ตอนนี้กำลังอาบน้ำเตรียมตัวจะออกไปรับพระกันอยู่
ที่เคยนัดหมายกันไว้ว่าจะไปส่งพระรับพระให้
นาฬิกาสามสิบนาทีถึงเก้านาฬิกาสี่สิบนาที
ตรงนี้ป้าแตนยืนยันว่าป้าแตนกับลุงพลกำลังอาบน้ำเตรียมตัวกันอยู่

คาบเกี่ยวกับช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไป
คือประมาณเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีถึงเก้านาฬิกาสี่สิบนาที
ถ้าลองจิ้มดูเวลาช่วงเก้าโมงแล้วลุงพลอยู่ที่ไหนนะฮะ
ลุงพลลุงเขยของน้องชมพู่นะครับ
ตามที่ป้าแตนบอกหรือว่าตัวลุงพลเองก็ยืนยัน
ลุงพลจะอยู่กับป้าแตนป้าถ่อนและลุงเมฆ ที่สวนยางพารา
แต่ถามว่าจะมีเวลาที่ลุงพลปลีกตัวช่วงเวลาหนึ่ง
หายจากสวนยางพาราที่ว่าไปกรีดยางกันเนี่ย
แล้วมาเอาน้องชมพู่ออกไปจากจุดตรงบ้านของน้องชมพู่เนี่ย

ดูจากช่วงเวลาแล้วก็ระยะทางแล้วมันก็อาจจะไม่น่าเป็นไปได้
ถ้าหากเวลาที่ได้ข้อมูลมานี้
ไม่ใช่ข้อมูลที่เขาพยายามที่จะหลบเลี่ยงเรื่องช่วงเวลากันนะนะ
ถ้ายืนยันว่าข้อมูลนี้จริงเนี่ย ระยะทางอาจจะไม่ได้
เพราะกว่าจะถึงบ้านน้องชมพู่แล้วก็พาตัวน้องชมพู่ออกไป
ซ่อนไว้ตรงจุดไหนหรือว่าจะทำร้ายจนเสียชีวิต
เอาไปตรงไหนก็แล้วแต่แล้วกลับลงมาเนี่ย
คือมันจะไม่ทันกับช่วงเวลาที่เขาบอกว่าเขาต้องไปรับพระ
แล้วนัดกันไว้ที่สิบโมง นี่นะฮะอันนี้เป็นภาพวันที่ เจ้าหน้าที่
ให้ลุงพลไปจำลองเหตุการณ์วันก่อนว่าเดินไปตรงไหนกี่โมงกี่โมงอะไรยังไงนะครับ เนี่ยฮะ
ทีนี้ป้าแตนบอกว่าหลังจากรับพระขึ้นรถมาแล้ว
ลุงพลก็กลับมารับป้าแตนป้าถ่อนแล้วก็ลุงเมฆ มารับที่บ้านนี่แหละ
เพื่อจะไปส่งพระด้วยกันลุงพลเป็นคนอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วไปรับพระมาก่อน
แล้วก็ย้อนกลับมาที่บ้านมารับภรรยานะแล้วก็ป้าถ่อนกับลุงเมฆ
สักสิบโมงครึ่งนะช่วงนั้นแต่ไม่เจอป้าแตนเพราะว่าน้องสดิ้งมาถามหาน้องชมพู่
น้องชมพู่หายตัวไปป้าแตนก็เลยออกไปตามหาน้องชมพู่ที่บ้านน้องชมพู่
แล้วเนี่ยช่วงนี้ลุงพลเขาบอกว่าเขาก็รอป้าแตนอยู่ที่บ้านนี่แหละ
ป้าแตนกลับมาถึงบ้านแล้วก็บอกว่าชมพู่หายตัวไป
แตนก็เลยโทรไปหาแม่น้องชมพู่บอกให้รีบกลับมาที่บ้านนะ
ที่ว่าไปกันตั้งแต่เช้าที่ไปที่สวนไร่มันสำปะหลัง
แตนโทรไปบอกบอกให้รีบกลับมานะเนี่ยชมพู่หายตัวไป
แตนบอกว่าตอนแรกแม่น้องชมพู่ไม่ได้รับโทรศัพท์
แล้วก็โทรกลับมา ป้าแตนกับลุงพล ก็พอแม่น้องชมพู่รู้แล้ว
ก็เลยรีบไปส่งพระก่อนที่อำเภอหนองสูง
เพราะว่าพระรออยู่ไปรับพระมาแล้วต้องไปส่งพระ
ทีนี้เพื่อให้สิ้นความสงสัยอีก
ทีมข่าวของเราก็เลยขอตรวจสอบข้อมูล

ที่ว่าเนี่ยโทรไปบอกแม่น้องชมพู่เนี่ย
ตามคำให้การของป้าแตนกับลุงพล

ออกมาวัดที่ดินในช่วงเช้าแล้วโทรบอกเรื่อง

พบว่าตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาสิบห้านาที
ป้าแตนนี่ฮะ
หน้าจอการใช้โทรศัพท์มือถือ

เป็นเวลาสี่สิบห้าวินาที

เวลาสิบนาฬิกาสองนาที

เป็นสายของแม่น้องชมพู่โทรกลับมาหาป้าแตน

น้องชมพู่หายตัวไปให้รีบกลับมาที่บ้าน

คราวนี้คุยกันยี่สิบห้าวินาที

คือ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที

อำเภอหนองสูงแล้วโทร
หาแม่น้องชมพู่นะครับ

โทรมาหาตอนเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที

นาทีนะฮะอ่า

โทรมาเป็นเวลาแปดนาทีกว่านะครับ

เวลาสิบสามนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีเนี่ย
ก็คุยกันอีกยี่สิบสองวินาที

ตอนนั้นก็ใช้เวลาคุยกันอีก

กับตัวป้าแตนที่เป็นพี่สาว

ในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่น้องชมพู่หายตัวไป

หลานหายตัวนะกลับมาแล้วก็โทรหากัน
ว่าเจอไม่เจออะไรยังไงแบบนี้ ครับ ค่ะ ทีนี้

ใกล้ชิดกับทางครอบครัวของน้องชมพู่

เป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยแต่ทีมข่าวยังไม่ได้เจอในกิ้ง
ทีมข่าวไปคุยกับแม่ของในกิ้งที่ชื่อว่าในจกนางจกนะคะ
ในกิ้งคือคนนี้นะคะ อายุสิบแปด ในกิ้งนี่เป็น
น้องชายของพ่อ นะ อา แท้ๆเลย ใช่ก็เป็น อาน้อง ชมพู่
ทีนี้ตอนวันแรกถ้าท่านผู้ชมจำได้เนี่ย
ผู้ต้องสงสัยที่ตำรวจเขาเล็งไปเนี่ยมีอยู่เจ็ดคน
หนึ่งในนั้นคือในกิ้ง ใช่ค่ะเป็นผู้ต้องสงสัยคนแรกแรกอะค่ะ
พอถูกไปเรียกเรียกไปสอบปากคำปุ๊บปรากฏว่า
มีคดีติดตัวเรื่องยาเสพติดตอนนั้นเลยถูกคุมตัวไปเลยไงฮะ
ก็เลยไม่มีใครเจอเลยถูกคุมตัวไปตั้งแต่ตอนนั้นเลย
คือวันนี้ค่ะแม่ของในกิ้งเนี่ยไปสารเยาวชนและครอบครัวจังหวัดมุกดาหารนะคะ
เพราะว่าหลังจากเกิดคดีของน้องชมพู่ในกิ้งก็ถูกเรียกตัวไปคุยในฐานะผู้ต้องสงสัย
แต่ไปไปมาในกิ้งก็ถูกจับในคดียาเสพติดด้วยเพราะว่าเขามีคดีค้างเก่าอยู่
แม่ในกิ้งก็บอกกับทีมข่าวของเราว่าเมื่อเช้านี้มีหมายสารไปที่บ้านนะคะ
เป็นหมายด่วนให้มาสารเพื่อถามว่าจะอนุญาตให้ในกิ้งไปรายงานตัวสถานที่ไหน
ระหว่างอนามัยบ้านพังแดงซึ่งอยู่ใกล้บ้านมะนาวหรือให้ไปบำบัดในค่ายทหาร
ตามพรบฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดเพราะว่าหลังจากที่ในกิ้งถูกตำรวจจับพร้อมกัญชา
ก็ถูกนำตัวส่งเข้าสถานบำบัดนครพนมแล้วก็ไม่เคยได้เข้าเยี่ยมอีกเลย
แต่ได้จองคิวเอาไว้ยอมรับว่าเป็นห่วงในกิ้งนะคะแม่บอกแบบนี้
แม่ของในกิ้งย้ำกับทีมข่าวของเราว่าลูกชายแม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่
คือวันเกิดเหตุในกิ้งอยู่บ้านที่หมู่บ้านมะนาวบ้านอยู่ไกลกันห่างจากบ้านของน้องชมพู่ตั้งสิบกิโล
กิ้งไม่มีรถจักรยานยนต์ใช้มีแค่จักรยานเก่าเก่าคันหนึ่ง
ในกิ้งก็อยู่บ้านพอเก้าโมงก็ออกไปหาเพื่อนที่สวน
ตอนเย็นก็ไปนั่งเล่นกับเพื่อนที่เถียงนาค่ะ
มันอยู่บ้านแล้วมันก็เดินไปสวนไปหาหมูอยู่สวนค่ะ สำนักเด็กน้อยมันอยู่สวนนะคะอยู่เถียงนาคอย แคมทาง
นะคะ อืมอยู่ตอนตอนในกิ้งอยู่บ้านแม่
จำเวลาได้ไหมแม่ประมาณสักกี่โมง แปดเก้า

ไปค่ะ สวนกับบ้าน
ชมพู่นี่ไกลกันไหมไกลแล้วค่ะผ่านบ้านกกตูม
มันจังสีฮอดบ้านกกอก ขี่บ่ได้จักรยานนะคะ ขี่บ่ได้ดอกก็มันเมื่อย
เพราะว่า ในกิ้งไม่มีมอไซค์ บ่บ่มีค่ะ ก็ย่างไปสวนก็ไปหาหมู่หมู่ไปไปปะแล้วก็ย่าง
หมู่ไปสวนก่อนนะนะสำนักเขาอยู่แต่พ้น
มื้อนั้นก็มื้อชมพู่เฮียนั่นก็สี่โมงกว่า มันก็ย่างไปย่างไปสวนนะ
สำนักเด็กน้อยมันอยู่ฟุ้นหมู่นะไปนั่งท่าอยู่แต่เถียงฟุ้นมื้อนั้นนะ
ดังนั้นค่ะแม่ของในกิ้ง เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่า
กิ้งลูกชายแม่เนี่ยถูกจับสองครั้งแล้วครับครั้งแรกเป็นคดียาเสพติด
และมีกระสุนปืนขนาดจุดสองสองส่วนครั้งที่สองถูกจับพร้อมกัญชา
แต่ไม่ได้ไปรายงานตัวต่อสารตำรวจก็เลยตามมาจับที่บ้าน
คือมันเป็นคดีครั้งเก่าอะค่ะแม่บอกว่าไม่ได้เป็นคดีที่เกี่ยวกับน้องชมพู่
แต่ในกิ้งก็ถูกตำรวจเรียกตัวไปคุยเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่ด้วย
เพราะว่าเป็นคนใกล้ชิดด้วย แม่บอกว่าลูกชายแม่เนี่ยติดยาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
ถึงแม้จะติดยาแต่ไม่ได้มีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวหรือเป็นอันตรายกับใคร
ตำรวจเชิญตัวไปสอบปากคำเมื่อวันก่อนตำรวจก็สอบถามคำถามเดิม
เช่นแม่เองมีลูกกี่คนทำงานอะไรใครอยู่ไหนขณะเกิดเหตุ
ไม่ได้ถามในลักษณะเฉพาะเจาะจงอะไรเป็นพิเศษเหมือนแม่ของในกิ้งก็เป็นหนึ่งในคนในหมู่บ้านที่ถูกตำรวจเรียกไปสอบปากคำ
เพราะตำรวจบอกว่าคุยกับทุกคนสอบปากคำทุกคนครับอืม
บางทีก็ถามคำถามเดิมนะเผื่อข้อมูลที่นึกไม่ออกจะ
จะเพิ่งจำได้อะไรพวกนี้นะครับบางทีเวลามันนานมันก็จำไม่ได้
คาดว่าจะออกมาในวันพรุ่งนี้หรือไม่ก็ไม่เกินสัปดาห์นี้เนี่ยนะ
ถ้าออกมาแล้วชัดเจนเนี่ยเผลอสัปดาห์นี้อาจจะมีออกหมายจับก็ได้
แต่ทีนี้ถ้าเกิดตามความเชื่อของคนในพื้นที่เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ ถ้าจะไปดูในมุมของความเชื่อนะ
เมื่อวานนี้ตอนที่เจ้าหน้าที่พาชาวบ้านขึ้นไปจำลองเหตุการณ์เมื่อวานนี้เนี่ย
มีหนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่เจ้าหน้าที่พาไปจำลองเหตุการณ์ด้วยก็คือช่างวา
ช่างวาเสื้อสีน้ำเงินนะเสื้อแขนยาวสีน้ำเงินใส่แมสสีดำเนี่ย
คือช่างไม้ที่บอกว่าวันที่น้องชมพู่หายไปเนี่ยเขาไปรับงานทำไม้อยู่ที่บ้านใกล้บ้านน้องชมพู่ห่างแค่ร้อยเมตรเอง
ก็เลยตกเป็นผู้ต้องสงสัยด้วย ก็ไปลงทะเบียนเอาไว้กับเพื่อนเพื่อนชื่อช่างโด่ง
เขาบอกว่าเนี่ยผมก็มาหาหาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วไปจุดหนึ่งนะครับ
ที่เป็นจุดที่เป็นต้นไม้นะครับเพราะว่าหมอธรรมเนี่ยบอกว่ามีต้นไม้ต้นหนึ่ง
เคยมีเด็กหญิงอายุสิบห้าปีมาผูกคอตายเมื่อนู้นอะห้าสิบกว่าปีที่แล้ว
เขาก็พาตำรวจมาดูเนี่ยตรงนี้ผมก็มาดูกัน
เพราะว่าหมอธรรมบอกบอกว่าลองมาดูซิ
เผื่อจะเป็นเรื่องของตัวตายตัวแทน
เป็นเรื่องอาถรรพ์ของวิญญาณของเด็กหญิงอายุสิบห้าปีที่เคยผูกคอตายไหม
ต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นไม้ใหญ่ห่างจากบ้านน้องชมพู่แค่สองร้อยเมตร
นี่นะฮะเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยจะตัวตายตัวแทนหรือเปล่า
แต่ว่าเด็กผู้หญิงคนนี้อายุสิบห้าปีเนี่ยเขาผูกคอตายเมื่อห้าสิบกว่าปีที่แล้วแล้วนะ

แต่มาถึงก็ไม่เจอใครไม่เจอร่องรอยอะไร
เขาก็กลับแต่มาตามคำบอกของหมอธรรมนี่นะฮะ ไม่เชื่อก็

ไม่เชื่อก็ มันมีทางหาแล้วเชื่อเขา ครับ ครับ ถูกไหม เราก็ไม่รู้ว่าเด็กไปไหน

บอกว่าอะไรครับ บอกว่าอยู่แถวนี้ไม่ไม่ไกลจากบ้าน
วันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มก็เลยลองไปถามชาวบ้านในพื้นที่หน่อย

เออตำนานเรื่องนี้มันจริงไม่จริงยังไง
ห้าสิบกว่าปีที่แล้วเคยมีเด็กหญิงอายุสิบห้าปีผูกคอตายแถวนี้จริงไหม
ต้นไม้ใหญ่ใกล้บ้านน้องชมพู่เนี่ยนะครับ
มีชาวบ้านคนหนึ่งบ้านอยู่ใกล้กับต้นไม้ใหญ่ต้นนี้เลย บอกว่าจริง เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะ
แต่เธอได้ยินเรื่องนี้มาจากการบอกเล่าของคนเท่าคนแก่ในพื้นที่นะมันเกิดขึ้นตั้งแต่ห้าสิบกว่าปีที่แล้ว
ตอนนั้นเด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยน่าจะน้อยใจพ่อแม่เรื่องไหนสักเรื่องหนึ่งนะ
แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีค่านะถูกพ่อแม่ว่าด้วยนะครับชาวโบ้งชาวบ้าน ก็มองเด็กหญิงคนนี้ว่าเป็นเด็กไม่ดี
ก็น้อยใจแล้วก็อับอาย ตัดสินใจมาผูกคอตายที่ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้
อยู่ในพื้นที่แถวก่อนจะขึ้นภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้านน้องชมพู่สักสองร้อยเมตร
แต่มันก็เป็นจุดป่ารกร้างแล้วล่ะนะครับ ชาวบ้านก็เลย ไปค้นหาในจุดนี้กัน
เพราะคาดว่าเออจะเป็นเรื่องของตัวตายตัวแทนหรือว่าผีบังตาอะไรหรือเปล่า
ที่พาน้องชมพู่มาไว้แล้วทำให้น้องเสียชีวิตแต่ตอนที่ไปช่วยหากันเนี่ยก็ไม่เจอนะฮะไม่เจอ
สุดท้ายแล้วก็นู่นแหละฮะ ไปเจอศพน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟ
พ่อแม่เขาด่าพ่อแม่เขาว่าแล้วก็เด็กก็น้อยใจก็ไปผูกคอตาย
อายุประมาณสิบห้ากว่านี่แหละค่ะ
นี่ครับแต่ภาพเมื่อวานนี้ครับทุกผู้ชมครับที่ช่างวาช่างโด่ง
เขาพาไปดูต้นไม้ที่เด็กหญิงอายุสิบห้าเคยผูก
คอตายเมื่อห้าสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย
ชาวบ้านที่ให้ข้อมูลกับคุณนฤทธบนนี้บอกว่า
อันนี้มันเป็นต้นใหม่แล้วนะ ไอ้ต้นเก่าต้นนั้นน่ะนะ ค่ะ
ที่เด็กผูกคอตายมันถูกโค้นถูกล้มถูกถอนไปหมดแล้ว
ที่เห็นในปัจจุบันเนี่ยที่ว่าไปหากันเนี่ย
นี่คือต้นใหม่ที่มันขึ้นแทนในจุดเดิม
แต่ก็ไม่รู้ว่าความอาถรรพ์หรือว่าวิญญาณของเด็กหญิง

มันก็หาคำตอบไม่ได้ในเชิงวิทยาศาสตร์
แต่เอาเป็นว่าต้นไม้ต้นเก่าต้นนั้นมันห้าสิบกว่าปีแล้ว
มันไม่อยู่แล้วมันล้มมันโค้นแล้วก็ถูกถอนไปแล้ว
ที่ขึ้นขึ้นมาในช่วงนี้เนี่ย อันนี้มันเป็นต้นใหม่หมดแล้ว ค่ะ
ทีนี้ค่ะถ้าจะถามถึงตำนานอาถรรพ์เกี่ยวกับเรื่องของภูเหล็กไฟเนี่ยนะ

เป็นชาวบ้านที่เคยพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับอาถรรพ์

คือไปถามว่าเคยมีเด็กหายเข้าไปในป่าหรือเปล่า
ยุทธ์บอกว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อห้าสิบปีก่อน
เพื่อนรุ่นน้องชื่อกงศรีตอนนั้นอายุเก้าขวบ
ไปหาปลากับน้าที่ลำห้วยบนภูเหล็กไฟ
เด็กชายกงศรีบอกน้าว่าขอกลับบ้านก่อน
น้าก็ถามว่ารอแป๊บเดียวใกล้จะเสร็จแล้ว
แต่เด็กชายกงศรีทนไม่ไหวไม่ทนขอเดินกลับก่อน
ระหว่างเดินทางกลับนี่แหละค่ะเด็กชายกงศรีหลงทาง
ไปเจอหมาดำตัวหนึ่งเดินตามหมาดำตัวนั้นไปเลยนะคะ
เพราะคิดว่ามันน่าจะพากลับหมู่บ้านได้
แต่คืนแล้วคืนเล่าก็ออกมาจากป่าไม่ได้
เด็กชายกงศรีวัยเก้าขวบคนนั้นน่ะ
ก็ใช้ชีวิตด้วยการนอนใต้ต้นไม้ตอนกลางวัน
กลางคืนก็เดินหาทางออกกับหมาดำ
ไปเจ็ดวันออกจากป่าไม่ได้
ชาวบ้านก็ออกตามหาหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
ชาวบ้านไปเจอเด็กชายนอนอยู่ในป่า
ก็อุ้มเด็กไปถามว่าหมู่บ้านไหนมีเด็กหายบ้าง
ปรากฏว่าเป็นเด็กที่บ้านกกตูมที่หายไป

ที่เด็กหายตัวไปบนภูเหล็กไฟ
มันเคยเกิดขึ้นแต่ครั้งนี้
เพราะร้ายที่น้องชมพู่เสียชีวิต
ครั้งก่อนก่อนเด็กหายแต่เจอไงฮะ

มีเรื่องราวลี้ลับอาถรรพ์ไหมก็เคยมี
หมาดำก็เชื่อว่าเป็นพวกพูดผีที่มาในรูปแบบต่าง
บางคนเจอเป็นหมาบางคนเจอเป็นผู้หญิง
แต่สิ่งที่เจอเป็นสิ่งที่ทำให้หลงป่า
แล้วหาทางออกไม่ได้
เห็นหมาดำครับเวลามันเดินไป

เดินก่อนตัวมันเองครับ

ไปที่ไหนก็ไม่รู้ครับแต่ไปเรื่อย

กลางคืนก็เดิน

รู้พื้นรู้ยู่พื้นหายไปนะครับ

วัยเก้าขวบมันห้าสิบกว่าปีแล้ว

อายุหกสิบแต่ว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วเมื่อหลายปีก่อน

ก็สมัยเดียวกับนู่นแหละฮะ

ใช่ไหมมันก็เล่าสืบทอดกันมานะ

บอกกับทีมข่าวของเราว่าเนี่ยฮะ

บ้านเลขที่ของตาเนี่ยบ้านเลขที่สิบสาม

คือบ้านน้องชมพู่เนี่ยกับบ้านคุณตาคุณยาย

ระแวกเดียวกันนะฮะ

เป็นเพราะบ้านเลขที่หรือเปล่าก็ไม่รู้ มันมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับบ้านของตาอยู่ตลอด
บ้านตาเนี่ยอยู่ปากซอยบ้านน้องชมพู่นะอยู่กันมาเนี่ยตรงเนี้ยยี่สิบกว่าปีแล้ว
เป็นบ้านหลังแรกแรกของหมู่บ้านด้วยซ้ำนะที่มาก่อตั้งกันก็ดูเนี่ย
ตาบอกเลขที่ยังได้เลขที่สิบสามเลยอะนะตอนมาอยู่กันเนี่ยมีไม่กี่หลังนะครับ
แต่ไม่รู้ว่าได้เลขสิบสามมาเนี่ยมันจะเป็นลางไม่ดีหรือเปล่า
เพราะตามความเชื่อเนี่ยเขาบอกกันว่าเลขสิบสามมันเป็นเลขไม่ดี
เป็นเลขของความตายเป็นเลขอัปมงคล หมอดูก็เคยมาทักนะ
ตาน้องชมพู่บอกว่าหมอดูเคยทักบอกว่าเลขบ้านไม่ดีนะแต่ตอนนั้นน่ะไม่ได้คิดอะไร
ก็ปล่อยเลยตามเลยมาอันนี้ตาน้องชมพู่บอกนะครับ
คุณตาน้องชมพู่บอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
ตาเคยได้รับตำแหน่งเป็นถึงผู้ใหญ่บ้านนะฮะผู้ใหญ่บ้านบ้านกกอกนี่แหละ
อยู่ได้สามปี ก็ต้องออกจากตำแหน่ง ขอหยุดขอยุติการทำงาน
เพราะไปมีปัญหาขัดแย้งกับคนที่เขามีอำนาจอยู่คนหนึ่งแต่ไม่ขอเปิดเผยกันแล้วกัน
ตาบอกมันก็นานแล้วตั้งแต่ปีสองห้าสามเจ็ด แล้วหลังจากนั้น
ก็มีเหตุคนในครอบครัวของตาคนนึงยิงตัวตายอีก อืมนี่ฮะ
ก็เวลาผ่านมาเรื่อยนะครับคิดว่าจะไม่มีอะไรแล้ว
ต้นปีที่ผ่านมาครับตาบอกว่า ต้นปีที่ผ่านมา
มีอุบัติเหตุทำให้ตาต้องเสียนิ้วมือข้างซ้ายไปสามนิ้ว
นี่เห็นไหม ตอนนั้นตาเอาวัวไปผูกที่หลัก มือเนี่ยยังถือเชือกกำเชือกอยู่
อยู่อยู่วัวมันวิ่งแล้วมันกระชากเชือกปึ้งออกไปเลยตาดึงมือออกมาไม่ทันจากเชือก ค่ะ
โอ้โหเชือกมันมันเนี่ยฮะมันบาดจนนิ้วเนี่ยขาดสามนิ้วอะ
มือข้างซ้ายนิ้วขาดไปสามนิ้วทุกวันนี้กลายเป็นคนพิการ
คุณตาน้องชมพู่บอกว่าหลังจากนั้นผ่านไปหนึ่งเดือน
ไอ้วัวที่ซื้อมาราคาห้าหมื่นบาทอยู่ก็ตายอีกแบบไม่มีสาเหตุ
มาอีกวันหนึ่งแม่วัวอีกตัวหนึ่งที่เลี้ยงไว้แท้งลูกอีก
พอเกิดเรื่องเหล่านี้คุณตาน้องชมพู่บอกว่าไปถามอาจารย์
ไปถามพระถามหมอดูถามร่างทรง ก็มีคนนึงเขาบอกว่า
สิ่งที่ทำให้ครอบครัวตาเจอแต่เรื่องร้ายเนี่ย
ก็เพราะบ้านเลขที่ของตาเนี่ยเลขที่สิบสามเนี่ยหนึ่งสามเนี่ย
ดวงบ้านไม่ดีทำให้มีเคราะห์ มีวิธีแก้ก็คือต้องเปลี่ยนเลขที่นะ
เปลี่ยนเลขที่ป้ายหน้าบ้านก็ได้เป็นเลขอื่นเพื่อแก้เคล็ด
อาบน้ำมนต์สะดอกเคราะห์ ตาบอกว่าตาไปทำนะครับ ค่ะ
แต่สุดท้ายก็ไม่ดีขึ้นหลังจากเปลี่ยนเลขบ้านไปนะ
เปลี่ยนได้แค่สิบวันฮะเป็นเรื่องที่แย่ที่สุดในชีวิตที่เคยเจอ
ก็คือศูนย์เสียหลานสาวก็คือน้องชมพู่
หลังจากนั้นไม่นานหลานก็หายอีก สิบวันได้ไหมประมาณประมาณนี้แหละ
ประมาณสิบวันนี่แหละประมาณนี้แหละ อ่า
เคยไปถามพระอาจารย์ไหมครับว่าทำไมบ้านเลขที่สิบสามมันไม่ดีอะไรยังไง เขาบอกแข็ง มันแข็ง เขาบอกว่าบ้านเลขที่สิบสามมันแข็ง เออ ต้องแก้ยังไงเขาบอกไหมฮะ
ต้องแก้ให้ให้เอาเลขหกไปใส่ แทนสิบสาม แทนสิบสาม แทนสาม แทนสาม
นี่ฮะคือไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรกับทางอำพงอำเภอที่สำนักงานเขตหรือว่าราชการอะไรก็ได้
แก้เคล็ดลักษณะแบบแก้เคล็ดอะตาบอกทำแล้วนะ ค่ะ
เจอเรื่องน้องชมพู่อีกเนี่ยฮะเอาเป็นว่าขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับ
แต่ว่าทางเรื่องของนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยรอผล ดี เอ็น เอ ที่คาดว่าจะออกมาในวันพรุ่งนี้
หรือไม่ก็ภายในสัปดาห์นี้นะฮะ ครับใช่ค่ะ